พาไปที่อุบลราชธานีใกล้บ้านดิฉัน
บ้านที่ฉันอยู่ศรีสะเกดขับเลยไปหน่อยนึงไปที่อุบล
ที่อุบลเนี่ยโอ้โหที่เที่ยวเยอะมากนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยเขาเปิดตัวที่ท่องเที่ยวใหม่ชื่อว่ามานาเดอร์
มานาเดอร์เป็นร้านกาแฟสไตล์ลอฟมีความเป็นธรรมชาติ
มีความดิบมีความผสมผสานระหว่างทุ่งนากับกาแฟคุณผู้ชม
รถเขาเสียเหรอครับทำไมไปจอดข้างทางอย่างนั้น
ค่ะคุณนี่คือลูกค้าที่คือมาร้านนี้
อ๋อเหรอคือจอดรถต่อคิวกันยาวมาก
ว่าจะจอดไกลแค่ไหนฉันขอได้มาแล้วคุณดูบรรยากาศร้านสิ
โอ้โหนี่เขาแจกฟรีเหรอครับทำไมคนเยอะ
อย่างนั้นจริงนะแต่ไม่ใช่คุณผู้ชม
คือคนเยอะจริงเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคะที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ก็คือร้านนี้อยู่บนทางหลวงหมายเลขสองสามบ้านเอตำบลก่อเออำเภอเขื่องในค่ะ
เราไปหาเจ้าของร้านเลยไปคุยกันหน่อยซิโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไปเจอกับสถาปนิกหนุ่มชาวอำเภอเคืองในก็คือนายอภิรักษ์นามบุตรนะคะ
ฟังดูแบบเหมือนเป็นภาษาอินเตอร์แต่จริงแล้วก็ภาษาไทยนี่แหละมานาเดอร์
ซึ่งร้านนี้นะคะก็กลางตั้งอยู่กลางทุ่งนาสีเขียวบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่เลยนะคะ
และเพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี่เอง
คุณผู้ชมช่วงเข้าพรรษาระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์
แต่ว่าร้านกาแฟร้านนี้นะคะ
ทำให้นักท่องเที่ยวกว่าพันคนไปเยือนไม่ขาดสาย

แม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออก
คนจะเยอะแค่ไหนก็ต้องขอไปเลยไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยดีกว่าค่ะ หนึ่งปีที่แล้วนะครับ
ผมไปได้ตระเวนดูงาน ส่วนตัวนะครับที่กาฬสินธุ์แถวเขื่อนลำปาวนะครับแล้วเราก็เห็น กระต๊อบ ริมถนน หลังหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ได้ลงไปนั่งสัมผัสที่บรรยากาศที่กระต๊อบนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ไปนั่งแล้วเนี่ยมันมีความสุข ก็เลยคิดว่า อยาก
จะทำร้านอาหาร ร้านกาแฟที่มีบรรยากาศดีๆ

คนอื่นก็น่าจะมีความสุขเหมือนเรา

บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ

ไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดนี้
โดยเฉพาะเห็นลูกค้ามานั่งแล้วเขาก็ถ่ายรูป
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมากันแบบกลุ่ม
แบบเป็นเพื่อนฝูงเป็นครอบครัว
หนุ่มสาววัยรุ่นคู่รักก็มีด้วย
ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้คนในยุคสมัยใหม่
ได้สัมผัสธรรมชาติได้ใกล้ชิดกับทุ่งนาแบบนี้
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะพาครอบครัวไปพักผ่อนในช่วงวันหยุด
ก็สามารถไปที่ร้านมานาเดอร์ได้

มุมนี้เหมาะมากที่จะถ่ายรูปสวย
เอ้ยคุณก็แหมดิฉันรู้นะ
คุณไปนะไปให้ถูกวันถูกเวลา

ร้านนี้เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงทุ่มครึ่ง

ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามบ้านเอตำบลก่อเออำเภอเคืองใน

โทรไปสอบถามไปถามทางก็ได้
ไปถามหาที่พักก็ได้

ก็เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนเป็นแบบ
ที่พบปะสังสรรค์ที่ใหม่ในจังหวัดอุบลราชธานี